ประหลาดกลางท้องฟ้าที่สะแก้ว

หลายต่อหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า

กดบ่ได้ นู่นขึ้นมาอีกลูกแล้ว นู่นขึ้นมาอีกสองสามลูกเลยนู่นน่ะเต็มเลย เป็นไรวะ อะไรวะ เฮ้ย ไม่รู้ ตอนนี้มีอยู่สามลูก
ลูกขึ้นมากันนะ มันก็ยิงอะไรสักอย่าง ใช่ แต่แสงมันถ้าอยู่ใกล้ๆน่าจะสว่างมากเลยนะ
ปากกาเทียนไขและสายลมอะไร

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับพิกัดเนี่ยก็คือ
จังหวัดสะแก้วมีสี่จุด
ตอนแรกเนี่ยมาสามสักพักเดียวเนี่ย

กับพายุงวงช้างหมุนอยู่

จุดสามจุดบ้างสี่จุดบ้าง

และตอนนี้ตรวจสอบไปก็ยังไม่มีคำตอบ
ฮะแต่หลายคนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดีย

ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้อธิบายกันง่าย

นี่คือจังหวัดสะแก้วนะครับ ค่ะ